อนุรักษ์วัฒนธรรมไท

คุณพ่อคะ มากอดออกกำลังใจหน่อย

ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเอาอีฉันไปเป็นเมียค่ะ

เขาดึงเสียงขึ้นไปเก็บที่หน้าผากเขาก่อน

ร้องได้ให้ล้าน